วันนี้พิพากษายกฟ้องแต่มีเงื่อนไขนิดว่าให้กักขังตัวระหว่าง

ก็คาดหวังว่ายกแล้วก็ปล่อยยกขาดคือปล่อยตัวเลยอะค่ะ
แต่ด้วยเข้าใจค่ะว่าเอออาจจะเป็นที่คดีมันใหญ่มาก ค่ะ

ยามันสามล้านกว่าเม็ดค่ะ แล้วทีนี้ทางแม็กเอง
ก็คือได้คุยกันไว้แล้วค่ะ
คือเหมือนเตรียมใจไว้แล้วว่าจะยกแบบไหนเท่านั้นเอง แต่คือยังไงเราไม่ได้กระทำความผิดก็คือยกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ

วันนี้เราจะตามต่อคดีที่เราได้คุยกับครอบครัวเขามาตั้งแต่ต้นปีนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยถ้าเอาเหตุการณ์ที่ตอนที่เริ่มเป็นคดี
แล้วก็เริ่มเดินเดินหน้าในการสู้คดีแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง
ถึงแม้กระทั่งสื่อสารมวลชนเองเนี่ยนะคะ
ก็ประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพราะว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ย
โดนรวบตัวได้เมื่อเมษายนปีหกสองนะคะ
แต่จริงแล้วเป็นการถูกซัดทอดจากคดีที่มีการจับคนที่อยู่ในแก๊งยาเสพติดได้เนี่ย
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือพฤศจิกายนปีหกหนึ่ง
ทีนี้เจ้าแม็กซ์ถูกรวบตัวได้ที่สนามบินนะคะเพราะว่ามีหมาย
ทีนี้พอรวบตัวเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็อาจจะยังงงหน่อยนะคะ

แต่ประเด็นคือว่าคดีนี้ยากตรงที่
ในเบื้องต้นตอนแรกมีการซัดทอดเป็นเจ้าแม็กซ์
แต่ว่าการซัดทอดเนี่ยเกิดขึ้นจากคนที่ถูกจับในแก๊งนะคะ
แล้วก็มันมีเอกสารตัวหนึ่งที่มันก็ประกอบเข้ามาทำให้มีน้ำหนักคือเอกสารในรถ
เพราะรถที่เจ้าแม็กซ์ขายเนี่ยเป็นการขายต่อไปให้เพื่อนรุ่นพี่
เพื่อนรุ่นพี่ขายต่อไปอีกนะคะไปให้ที่เต็นต์รถแล้วก็มีคนซื้อต่อไปอีก
ซึ่งตั้งแต่ต้นที่เจ้าแม็กซ์ขายไปชั้นแรกเป็นการโอนลอย
เพราะฉะนั้นเอกสารจะยังเป็นชื่อของตัวเองอยู่
ทีนี้พอแก๊งยาเอาไปใช้ก็กลายเป็นว่าเอกสารนี้ก็เข้าไปมัดตัวเจ้าแม็กซ์ด้วยนะคะ
การจับยาได้สามล้านกว่าเม็ดที่ว่านี้แน่นอนค่ะ
คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตำรวจอายการหรือแม้กระทั่ง
การพิจารณาคดีในชั้นศาลต้องระวังนะคะเพราะว่าคดียาในประเทศไทยเป็นคดีที่
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวก็ยืนยันทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะ
พิสูจน์อะไรได้บ้างว่าเจ้าแม็กซ์ไม่ได้เกี่ยวเจ้าแม็กซ์ไม่ได้อยู่
แม็กซ์ไม่ได้ไปในเหตุการณ์ที่มีการขนยากันนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เราตามคดีเจ้าแม็กซ์มาตอนนี้เนี่ยสารตัดสินแล้วเรียบร้อย
ยกฟ้องแต่ว่าแต่ว่า ต้องมีการอุทธรณ์กันต่อซึ่งระหว่างอุทธรณ์เนี่ยศาลยังให้คุมตัวอยู่นะคะ
วันนี้เราจะคุยก่อนเลยไม่มีใครมาทันนะวันนี้นะคะเพราะว่าไปที่ต่างจังหวัดกันหมด
หลังจากที่ฟังคำพิพากษาเสร็จแล้วเราก็เลยขอเป็นวีดีโอคอลคุยกันก็แล้วกันนะคะ
สองท่านแรกที่เราจะคุยก่อนเลยก็คือภรรยานะคะแล้วก็ คุณแม่ยายนะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่แล้วก็ออยนะคะ
โล่งใจไหม มันมันต้องแหมที่ถามว่าโล่งใจไหมคือมันก้ำกึ่งว่ามันต้องโล่งใจ
แต่มันก็เหมือนไม่โล่งใจก้ำกึ่งกึ่งใช่ไหมคะ คือตอนนี้มันถือว่าถือว่าโล่งใจยังอะ
ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์โล่งใจมันมันก็ผิดคาดนิดหน่อยอะค่ะ
ตามจริงเราก็คาดหวังว่าที่จะยกฟ้องแบบยกขาดเลยอย่างเงี้ยค่ะได้ปล่อยตัวเลย
แต่ทีนี้ ผลเราก็เคารพ การตัดสินศาลนะคะว่า ยกฟ้องแต่ว่าต้องคุมตัวไว้ก่อนเนี่ยค่ะ
สารอ่านคำพิพากษาเนี่ยตั้งแต่กี่โมงคะ
รู้สึกว่าประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ อ่าคำพิพากษาอ่านอยู่นานไหมคะ อ่านท่าน
ขอขออนุญาตเรียนนะคะคือ ท่านท่านท่านอ่านเฉพาะคำตัดสินค่ะ ค่ะ
แต่แต่ในกรณีที่เป็นเป็นรายละเอียดเนี่ยท่านท่าน จำเลยท่านไหน
อยากให้อ่านให้รายละเอียดท่านก็จะอ่านให้ฟังแต่ว่าตอนนี้ท่านอ่านตัดสินก่อนว่าไปขอถ่ายคำตัดคำอธิบายอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ พูดถูก อ่า วันนี้
วันนี้ทางครอบครัวของแม็กซ์เนี่ยไปไปกันหลายคนไหมคะ
วันนี้นะคะก็มีออยค่ะแล้วก็พ่อแล้วก็แม่ของพ่อกับแม่ออยแล้วก็ลูกชายค่ะ อืมลูกชายเขาได้เจอ
ลูกชายเขาได้เจอกับพ่อเขาไหมคะ
เจอค่ะเจอเยี่ยมมาเยี่ยมเมื่อวาน
เมื่อวานเนี้ยค่ะก็เมื่อเช้าก็ได้ ไม่ไม่ไม่ได้เจอแล้วก็ไปเยี่ยมอีกทีตอนที่เรือนจำตอนบ่ายค่ะ อืม เอ๊ะเอ่อ
ลูกชายนี่เขารู้ไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อยังไม่กลับนะ
เขาถามเยอะไหมตอนที่เขาเจอพ่อเขานะคะ
ถามค่ะ ชวนล่าสุดเมื่อวานมาก็ชวนป๊าป๊ากลับบ้านกับพี่เวลไหม
เขาแทนตัวพี่เวลอย่างเงี้ยค่ะป๊า ป๊ากลับบ้านกับพี่เวลไหม อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวป๊าป๊ากลับกลับด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราเขาก็เข้าใจว่าป๊าป๊าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะพูดอยู่ว่าเวลาเจอป๊าป๊านะก็จะกอดไม่ได้นะจะต้องทำมืออย่างนี้นะ
แล้วก็มีกระจกกั้นไว้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะรู้แค่ว่าทำงานอย่างเงี้ย อืมค่ะแล้วตัวแม็กเองนี่จิตใจเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้สภาพ
จิตใจ สภาพจิตใจ ถามว่าผิดหวังไหมก็ผิดหวังอะค่ะแต่ว่าตัวเขาเองก็เหมือนเคยคุยกันไว้อะค่ะ
ว่า ด้วยด้วยจากที่สืบทั้งโจทก์ทั้งจำเลยมาค่ะหลักฐานเนี่ย
เราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้กระทำความผิดแล้วหลักฐานก็ชี้ชัดว่าเราไม่ได้ทำความผิดอะค่ะ
ก็มั่นใจว่าจะยกแล้วแหละค่ะแต่ว่าจะยกแบบไหนแค่นั้นเอง
ด้วยคดีมันใหญ่ด้วยโทษมันหนักด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวเดี๋ยวทางรายการเนี่ยจะคุยกับทนายวรกรในในส่วนของทางด้านกฎหมายนะคะ
แต่เอาเท่าที่ครอบครัวเข้าใจก่อนคือมีจำเลยทั้งหมดกี่คนคะ
จำเลยที่ ที่จับมาทั้งหมดสิบคนเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะแล้ว
ณาวันนี้ก็ตัดสินวันนี้เก้าคนค่ะ
ก็คือจำเลยเก้าคนเนาะที่เข้าสู่สำนวนนะคะ
แม็กซ์เนี่ยเป็นจำเลยที่เท่าไหร่คะ

เป็นจำเลยที่เก้าวันนี้เนี่ยถ้าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะ
คือสารยกไปสองคนใช่ไหมคะยกฟ้องไปสองคน
ใช่ค่ะจำเลยที่เจ็ดกับจำเลยที่เก้าค่ะ อ่า

จำเลยที่เจ็ด นี่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกับว่าเขาซัดทอด
ในเรื่องเหมือนเข้าหาจัดหาเรือค่ะ
แต่ตามจริงเขาเขาไม่ได้ร่วมเขาไม่ได้รู้จักทั้งกระบวนการอย่างนี้ค่ะ
หรือจัดให้ผู้เสียชีวิตประมาณนี้ค่ะ
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอามาเกาะคดีประมาณนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเรื่องเรื่องจัดหาเรือจัดหาที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันกับคนที่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าไม่ได้สนิทกัน อ๋อ
นี้ก็จะเข้ารักษณะคล้ายกับเจ้าแม็กซ์เลยใช่ไหม
คือคือเหมือนกับอาจจะมีชื่อเข้าไปเหมือนจะเหมือนจะเกี่ยว
แต่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ทีนี้ค่ะในส่วนของการสู้คดีกันทางครอบครัวเนี่ยไปทุกนัดเลยไหมคะ
ที่มีการพิจารณาคดีกันนะคะ
หมายถึงว่าที่มีฝ่ายจำเลยพูดฝ่ายฝ่ายโจทย์พูดอย่างนี้ค่ะ

ค่ะออยกับแม่จะอยู่หลักๆเลยค่ะ ค่ะ
ไปทั้งหมดกี่นัดคะออยจำได้ไหม
ก็จะมีนัดสืบโจทก์สืบสืบโจทก์เนี่ยกี่วันนะแม่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสามวันค่ะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบห้าสิบหก

แม่ แล้วก็สืบจำเลยอีก ยี่สิบสองยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ห้าค่ะสามวัน

วันเหมือนกันนะแล้วตัวตัวเจ้าแม็กซ์เองเนี่ยนะคะ
เจ้าแม็กซ์เนี่ยขึ้นขึ้นให้การเนี่ยนะคะกี่วันคะ

ใช้เวลานานไหมตอนตอนแม็กซ์ตอนแม็กซ์ใช้เวลานานไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ยทางเราด้วยที่หนูรวบรวม

เรื่องเต็นต์รถค่ะแล้วก็ซื้อ
รถค่ะแล้วก็ตัวหนูเองแล้วก็บุคคลที่พบเห็นในช่วงเวลาที่แม็ก ช่วงเวลาเกิดเหตุค่ะที่แม็กอยู่กรุงเทพที่อยู่ด้วยค่ะแล้วก็ตัวแม็กเองอะค่ะก็ใช้ระยะเวลาวันหนึ่งสำหรับสำหรับแม็กค่ะ อ่าก็
เยอะเหมือนกันเนาะทีนี้ค่ะเอกคือที่เราเคยคุยกันนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจำได้คือ เอาครั้งหลังสุดที่เราเจอหน้ากันในรายการนะ
ถ้านับครั้งที่เจอกันในรายการเนี่ยนะคะวันนั้นเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่คือคุณเอกวีแก้วมณีมาด้วย
ใช่ไหมคะแล้ววันนั้นเราก็นั่งไล่เรียงกันว่าที่ครอบครัวมั่นใจว่ายังไง
แม็กซ์เนี่ยไม่ผิดไม่เกี่ยวข้องแน่เนี่ยเพียบเลยนะวันนั้นที่นั่งไล่เรียงกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารคือเอกสารเนี่ยยังเป็นชื่อเจ้าแม็กซ์อยู่ก็จริงนะคะ
แต่ว่าสามารถบอกที่มาที่ไปได้ว่าเกิดจากการโอนลอยแล้วก็คุณเอกวีเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเหมือนกับคนอยู่ตรงกลางของเส้นการขายต่อกันเนี่ยก็มายืนยันด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ในในการพิจารณาคดีมี เป็นเจ้าของเต็นท์รถไปเหรอ
ไปไปหมดเลยค่ะเพราะว่าส่งชื่อ ชื่อไปตั้งแต่ชั้นอายการแล้วอะค่ะ
คือเรียกหมดเลยใครที่เกี่ยวข้องใช่ไหม
ที่เรายื่นเป็นพยานไปค่ะตรงนั้นก็เรียกไปหมดเลย
แล้วที่ที่บอกว่ามีเรื่องของกล้องวงจรปิดนะคะว่ากล้องวงจรปิดที่จับได้
ก็คือแม็กซ์ก็ไม่ได้อยู่กับแก๊งยาเสพติดด้วยใช่ไหมคะอันนั้นได้ใช้ไหม
กล้องวงจรปิดตรงที่พักที่อยู่ในช่วงเหตุการณ์นั้นมันขอไม่ได้ค่ะเพราะเลยระยะเวลากำหนด
แต่ว่ากล้องวงจรปิดที่ที่ของตำรวจค่ะไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีแม็กโผล่หรือว่าเห็นให้เห็นเลยอะค่ะ แต่
แต่ว่าไม่ได้เอาเข้าไปใช้ในศาลใช่ไหมคะ
คือเขาทางตำรวจเขาก็มีกล้องวงจรปิดค่ะแต่ตรงนั้นมีแค่ภาพเป็นภาพรถอะค่ะในกล้องวงจรปิดของที่พักอะไรเงี้ยค่ะของรถที่เกิดเหตุอะค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นก็คือ อ่า แต่ว่าไม่มีแม็กค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะคนที่อยู่กับเจ้าแม็กซ์ในวันที่เขาจับยาเสพติด
ในวันที่เขาเหมือนที่แก๊งยาเสพติดเขาขนเขาขนยากันได้เนี่ยมีไปกี่คนคะที่ไปยันกันในศาล
ที่พยานมีสองคน สองแล้วก็รวมพี่เอกวีเป็นสามคนค่ะ อ่า
ก็คือเท่ากับเป็นคุณเอกวีรุ่นพี่แล้วก็น่าจะเป็นคน
รุ่นพี่ที่อยู่ด้วยนะวันที่เกิดเหตุแล้วก็มีบุคคลแวดล้อมค่ะอีก ค่ะ
คือบุคคลที่เราบุคคลที่อยู่กับเจ้าแม็กซ์ตอนนั้นที่ที่คุณเอกวีถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก ป่ะคะ
อ๋อทุกคนอันนั้น
ก็จะมีพี่เอกวีแล้วก็บุคคลที่แม็กซ์อยู่ด้วยอยู่ด้วยเลยนะวันที่เกิดเหตุแล้วก็พบเห็นกันเลย
การค่ะ แต่หลักๆเลยก็จะมีพี่เอกวีแล้วก็บุคคลที่แม็กอยู่ด้วยอยู่ด้วยเลยนะวันที่เกิดเหตุแล้วก็พบเห็นกันเลยอย่างเงี้ยค่ะเอา ที่ไทม์ไลน์ที่เน้นๆชัดๆชัดเจนเหมือน พูดหรือตอบได้ว่าได้คุยกันอะไรกันอย่างเงี้ย อ๋ออ๋ออ่า อ่า
แล้วในส่วนของวันเวลานะคะที่มีการไลฟ์ในเฟซบุ๊คหรือว่ามีการถ่ายภาพขึ้น
แล้วก็รวมถึงการโยงกันกับระยะทางที่จะไปจังหวัดที่เกิดเหตุเอ่อ
แล้วก็รายชื่อในการจองตัวเครื่องบินอะไรต่างที่เราเคยคุยกันคือใส่เข้าไปหมดไหมคะ

ใส่ไปใส่ไปทุกอย่างที่เรามีเลย ใส่ไปหมดเลยทั้งตัวไทม์ไลน์เล่ารายละเอียดว่าช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหนอย่างเงี้ย อ่า
ค่ะ ใส่ไปหมดเลยท่านก็รับหมดค่ะ ตรงนี้ก็เอกสารที่เรายื่นไปตั้งแต่ชั้นอัยการก็
ศาลท่านก็มีคำสั่งให้เอาเข้ามาในสำนวนทั้งหมดแล้วอะค่ะทุกอย่างแล้วอะค่ะ และรวมถึง
และรวมถึงตัว ลายลายมือของแก๊งค้ายาด้วยใช่ไหมคะ
ที่กลุ่มค้ายาเนี่ยเขาเขียนออกมาให้ว่าแม็กซ์เนี่ยไม่เกี่ยว

แล้วก็คนที่อยู่ในที่เป็นจำเลยคนอื่นเนี่ยก็ยันให้ใช่ไหมคะว่าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยว
เคยเห็นบุคคลนี้ไหมก็ไม่มีใครเคยพบเห็นแม็กเลยค่ะไม่รู้จัก

ทีนี้ค่ะพี่ถามเพิ่มเติมว่า
เท่าที่เราดูแล้วหรือเท่าที่คุณออยแล้วก็คุณแม่จำได้
วันที่เจ้าแม็กซ์ขึ้นให้การเนี่ยนะคะ
พยานหลักฐานไหนที่ใช้เวลาในการซักถามในศาลเยอะที่สุดคะ

ตรงพยานจำเลยใช่ไหมคะ ใช่
ใช่พยานของแม็กอะค่ะพยานกับหลักฐานของ ของแม็กน่าจะนานนานกว่า ของแม็กน่าจะนานกว่าใครอะค่ะเพราะเป็นเจ้าตัวเขาอะค่ะ แล้วก็ แล้วแล้วใช่
ตอนที่เขาซักถามแม็กเนี่ยเขาจะกันแม่กับภรรยาออกค่ะ ทุกคนที่ ของแม็ก ไม่ให้ไม่ให้เข้าไปนั่งฟัง แต่มี แล้วก็พยานทุกคนกันเข้าไปทีทีละ คน อ๋อเข้าใจค่ะ เข้าใจ
แก่ท่านทนายความค่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
เข้าใจเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราใส่เข้าไปหมดเนี่ยคือ
ที่เรียนพยายามทวนก็คือว่าวันนั้นที่เรามาคุย
เราคุยกันหลายรอบนะคะแล้วที่เรามาคุยรวบรวมกัน
พยานหลักฐานเนี่ยคือได้ใช้เต็มที่
ก็เลยทำให้ทางทั้งคุณออยแล้วก็คุณแม่
แล้วก็เพื่อนฝูงครอบครัวเนี่ยนะคะมั่นใจว่ายังไง
แม็กซ์เนี่ยคงจะหลุดละคดีนี้
ซึ่งก็หลุดจริงหลุดเป็นยกฟ้องถูกไหมคะ
ในคำพิพากษาได้มีบอกแบบให้เรา
อย่างเราเราไม่ได้เรียนกฎหมายมานะคะ

ว่าทำไมเจ้าแม็กซ์ถึงได้ยกฟ้องค่ะ
เอ่อไม่ได้กล่าว ทางทางทางท่านผู้พิพากษาเคยพูดว่าในการพิจารณาคดีนะคะคุณจอม
ค่ะแม่

ไหนที่หลักฐานต่าง
ทั้งทั้งพยานโจทย์หรืออะไรเนี่ย
มันมันไปถึงเนี่ยศาลท่านก็จะพิจารณาตามหลักถึงนะคะ แต่ถ้าจำเลยไหนที่หลักฐานต่างๆมันไม่ถึง
ก็คือมันไม่มีเพราะว่าศาลไทยเราก็พิจารณาตามพยานใช่ไหมคะ
หลักฐานที่ทางโจทยื่นไปอย่างเงี้ยค่ะ นี้ถ้าคนไหนไม่ถึงก็ต้องยกไปอย่างเงี้ย อ่าค่ะเอ่อ
ทีนี้ค่ะพอยกฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยแล้ว เอาความเข้าใจเรานะคะ
พอยกฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยทำไมถึงยังออกมาไม่ได้คะ
อันนี้เหมือนว่าด้วยคดีมัน
เป็นคดีใหญ่แล้วโทษถึงขั้นประหารชีวิตค่ะ
ก็เลยต้องเป็นรอใน รอสารอุทธรณ์อีกทีนึงค่ะ
ทางด้านกฎหมายนะคะด้วยคดีมันใหญ่แล้ว
ตรงเนี้ยหนูก็ไม่ทราบเนี่ยค่ะในเรื่องกฎหมายนะคะ
เพราะว่าตัวเอกสารผลการตัดสินค่ะต้องรออีกทีนึงนะคะ
ก็คือช่วงหลังปีใหม่อะค่ะ อืม
ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะคุณออยคุณแม่ค่ะ

เพราะว่ายังมีเรื่องที่ต้องตามต่อ
เงินประกันที่ต้องเตรียมไปใช้เนี่ยจำนวนเท่าไหร่คะ
มากกว่าจำนวนวงเงินเดิมต่อสารชั้นต้น
ค่ะ ประมาณอีก ยี่สิบ เท่าค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยี่สิบ เท่าโทษที

คะ น่าจะประมาณสามล้านหกค่ะ

ค่ะ รถ
ที่มาที่ไปขออีกรอบกระชับกระชับค่ะคุณศักดิ์คะ
รถเนี่ยจริงเป็นรถน้องผมเป็นรถของอัจฉริยะ

ก็คือได้ขายให้ผมตอนที่อยู่ค่ายมวยด้วยกัน

ขายตอนห้าแปด ใช่ครับขายให้ผมมาผมก็ได้เอามาใช้อยู่กับผม

ก็เลยแบบแล้วสักพักหนึ่งผมไม่ได้ใช้แล้ว

กลับมาแต่ที่ผมต้องการจะเปลี่ยนเป็นรถพลิกอัพอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ได้โทรไปหาแม็กซ์ครับบอกว่าเฮ้ยแม็กซ์พี่จะขายรถนะ

ก็คุยตกลงกันแม็กก็โอเคได้พี่ก็ทำเรื่องโอนลอยมาให้ผม
เอามาให้ผมเซ็นมาให้ผมเรียบร้อย
ใส่ซองสีน้ำตาลมาให้เลย โอเคผมก็ได้ได้มาแล้วชุดโอลอย อืม
ผมก็ได้ขายรถ ได้ขายรถให้ให้กับชานรงค์
ซึ่งเขาก็เป็นเป็นเต้นรถบ้านเนี่ยครับ
คือ รับจับมาแล้วก็ขายไปอะไรอย่างนี้ครับ
ก็นัดกันมาดูรถแถวยิมผมอะครับ
เขาก็มารับรถไปแล้วก็ชุดเอกสารชุดนี้
ผมก็ให้ไปพร้อมรถเลยก็ให้เขาไปเลย

แล้วก็รอว่าจะเปลี่ยนเป็นใครที่ซื้อต่อไปใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเต็นต์รถที่รับมาปุ๊บไปไงต่อคะ
เขาก็รับไปได้หนึ่งเดือนครับ
ผมขายวันที่ห้าสิงหาห้ากันยาเขาขายได้ครับ
แล้วเขาก็เนี่ยครับก็คือนางสาวธนพรบัวไทยได้มาซื้อไปครับ
ซึ่งตอนที่ซื้อไปเนี่ยนะคะ
อันนี้ที่เราเห็นภาพกันคือหลักฐานของเต็นท์รถที่ว่ากับผู้ที่ซื้อคือผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ย ครับ ใช่ครับ
คุณผู้หญิงคนนี้อยู่ในอยู่ในแก๊งค้ายาที่โดนจับใช่ไหมคะ

เอกสารที่โอนลอยมันมี ภาพเนี่ย อยู่ในอยู่ใน ชุดโอนลอยอยู่แล้วนี่ ใบอ่า ใช่ครับอยู่ในรถ เนี่ยอ่า

บัตรประชาชนปริ้นจากบัตรประชาชน
คุณแม็กซ์เนี่ยเขามีอยู่แล้วในชุดโอนลอย ถ่ายในบัตร
เขาใช้ใช้ในราชการตำรวจที่ฉันอ่านได้ไหม
ได้เอาเลยครับตามสบาย
บุคคลดังกล่าวคือนายอัจฉริยะหรือจิ๊ก
ใช่ก็มีชื่อจิ๊กโผล่มาอีก ในนั้นก็กิฟอีกจิ๊ก คือใคร
ก็มั่วไปหมด อ่า

ที่มากับนางสาวธนพร

แม็กนี่คือใคร เดี๋ยวตกลงคุณธนพรเขาเขาซัดทอดแม็กกันหรือเปล่ากันแน่เดี๋ยวงงละเขา

ใช่ครับแต่ตัวจริง บอกว่าไม่ แต่เรื่องจริงเขาบอกไม่ทัน

แล้วนี่ลายมือเขาไหม ลายมือผู้หญิงคนนี้ไหม

เคยถามเขาไหมว่าแล้วพี่เคยเขียนเอกสารไหม
เคยให้ทนายเอาเข้าไปถามเขาบอกเขาเขาบอกให้เขียน

อันนั้นในส่วนของข้อเท็จจริงที่ปรากฏเป็นลายมือในในเอกสารนะคะเอา

ตกลงเขาเขียนเองหรือใครบอกให้เขียน

แต่ว่าอันนี้มันเดินทางมาถึงในส่วนของการสู้คดีกันนะคะ
จนกระทั่งเจ้าแม็กซ์ได้รับการยกฟ้อง
แต่ทีนี้พอยกฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยยังต้องมีอุทธรณ์ต่อนะคะ
แล้วก็ในระหว่างที่อุทธรณ์เนี่ยยังไม่สามารถออกมาได้
แต่ว่าก็ต้องหาเงินประกันตัวนะคะ

ค่ะทีนี้เงินตกลงว่าเดี๋ยวนะคะ
คือตอนนี้เท่ากับว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ยต้องยังอยู่คือคุมตัวระหว่างอุทธรณ์เอ่อ

แล้วถ้าคือตอนนี้ที่กำลังวิ่งหาเงินประกัน
เพื่อที่จะประกันตัวออกมาก็ในชั้นนี้แหละใช่ไหมคะ

ทั้งหมดสามล้านหกแสนเหรอ?
คือด้วยที่ ยื่นเรื่องขอประกันในศาลต้นครั้งแรกค่ะ
ที่ศาลเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองล้าน
แต่ทีนี้ทาง ทางกองทุนยุติธรรมอะค่ะอนุมัติไปสามล้าน
แล้วทีนี้พอพอสารชั้นต้นตัดสินแล้ว
นี่ก็เป็นในเรื่องสารชั้นอุทธรณ์แล้วอะค่ะ
เราก็ต้องยื่นในศาลอุทธรณ์แล้วก็เราก็เลยต้องเอาผลศาลชั้นต้นเนี่ยไปยื่นที่กองทุนยุติธรรมใหม่อีกรอบนึง

ขอวงเงินเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าในศาลอุทธรณ์เนี่ยต้องเพิ่มวงเงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของของวงเงินแรกในศาลชั้นต้นนะคะ

ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่า
แต่ว่าตอนตอนแรกที่ได้ที่ได้จากกองทุนยุติธรรมมาในในชั้นแรกเนี่ยยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นศาลไม่อนุญาต
ค่ะเพราะว่ายังไม่มีการสืบทั้งโจทย์ทั้งจำเลยอะค่ะ อ่า
คือกองทุนยุติธรรมอนุมัติมาให้ไว้ใช้ก่อนถูกไหมคะ
เพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ายังไม่ได้เอาเงินออกมาจากตัวกองทุน
ทีนี้ถ้าจะใช้จะใช้สิทธิ์อีกครั้งขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมอีกครั้งเนี่ย

ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้คือต้องรอผลจากศาลชั้นต้นนะคะผลการตัดสินนะคะ อ๋อ อืมอืมทีนี้ค่ะในในส่วนของ

ประกันเนี่ยนะคะคือดูแล้วน่าจะยากไหมคะคุณออย

องทุนยุติธรรมอนุมัติวงเงินมาแล้วเนี่ยค่ะก็
ยื่นที่ศาลอุทธรณ์ได้เลยค่ะเพราะว่าด้วยด้วยทางทางศาลชั้นต้น
ท่านก็บอกว่าเรายกฟ้องไปแล้วเนี่ยค่ะตรงนี้ก็อยู่ในขั้นการพิจารณาของศาลอุทธรณ์
ซึ่งก็ไม่คาดว่าจะไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่ามันตามระเบียบแล้ว
เราประกันปล่อยตัวชั่วคราวมาได้ก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็สู้รอสู้คดีต่อไปเนี่ยค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ชั้นนี้เนี่ยคือรอแค่ไปยื่นเรื่องที่กองทุนยุติธรรมอีกรอบนะคะ
เพื่อใช้สิทธิ์รอบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คือให้แล้วแหละ
แต่ว่าในขั้นตอนที่เราเดินเรื่องมันยังไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้เนาะ
ทีนี้ค่ะ หลังจากที่ ต้องเตรียมเงิน แล้วอีกเดี๋ยวนะคือสามล้านแล้วอีกหกแสนนี่คือเรามีอยู่แล้วไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ ตรงนี้ต้องขอเพิ่มจากทางกองทุนนะคะ

กองทุนยุติธรรมนี่ยื่นยื่นของของจังหวัดได้เลยหรือว่าต้องมาส่วนกลางคะ
เท่ากับว่าถ้าได้เงินมาก็คงไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้สรุปแบบนี้ได้ป่ะ
ก็ด้วยท่านมีหลักฐานและการพิจารณาเดิมอยู่แล้วด้วย
แล้วคุณออยบอกคุณแม็กซ์ว่าไงคะ ก็
แต่ทีนี้ทางแม็กซ์เองอะพอเราลงมาแล้วเรามาคุยอะค่ะ

คือตัวแม็กเองแม็กทำใจไว้แล้ว
เพราะว่าด้วยคดีมันคดีใหญ่อะค่ะ

เผื่อใจนิดนึงแต่ทีแรกก็แอบหวัง

คือเมื่อวานก็บอกกับหนูว่าแม่เก็บของกลับบ้าน

แต่ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าจำนวนยามันเยอะจริงนะคะ

ทางแม็กเองก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแม็กก็ฝากให้ออย
เดินเรื่องให้ดำเนินเรื่องให้ก่อนวันเด็กได้ไหม
วันเด็กอย่างน้อยวันเด็กก็ได้ไปอยู่กับลูกก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้ว

จะทันไหมล่ะฮะ

รับผลการตัดสินนะคะ ผลการตัดสินในศาลชั้นต้นนะคะ อ่าคือ
ก็รอที่ทางกองทุนยุติธรรมค่ะว่าจะใช้ระยะเวลากี่วันอย่างเงี้ยค่ะ

เนาะ ใช่ค่ะก็คือต้องรอปีใหม่อย่างเดียวอะค่ะ เอาหน้าอีกอีกอึดใจเดียว
อีกอึดใจเดียวนะคะก็เดี๋ยวเราเดินเรื่องต่อเนอะ
ก็ติดมาเก้าเดือนแล้ว นิดนึง คือ เราไม่รู้
ไม่ไม่ทราบจะปลอบกันแบบไหนเนอะ

ทีนี้ค่ะจ๋า
ก็มีแม็กเขาก็ตัดคอมานิดนึงอะค่ะ
ตอนช่วงที่รู้ผลทีแรกก็ตัดพ้อมาว่า เอ๊ะ
คนคนที่เขาคาดหวังว่าเขาจะได้ยกแล้วกลับบ้านอย่างนี้ค่ะ
เราไม่ได้กระทำความผิดแบบว่าที่แบบจะได้ยกขา ก็แอบ
แอบคาดหวังผิดหวัง ในผลนิดนึง เอ๊ะไอ้ที่

ก็คือยกยกปล่อยตัวเลย ไม่ต้องรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องรอระหว่างอุทธรณ์อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องขังรอระหว่างอุทธรณ์อย่างเงี้ยค่ะ อืม เอ่อ
คุณออยคือตอนที่ตอนที่มาแต่ละนัดที่มีนัดทางฝั่งกลุ่มค้ายาเนี่ยนะคะ

ไม่ได้มานัดที่เป็นคนอื่นเลยใช่ไหม
มานัดเฉพาะที่เป็นแม็กซ์ขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ?
คือทุกในทุกนัดในชั้นศาลนะคะ
เขาจะเบิกตัวจำเลยมาทั้งหมดเลยค่ะเราจะเห็นหมดเลยค่ะ อ๋อ

แล้วในเวลาที่เขาเบิกตัวจำเลย
สอบสอบสอบจำเลยอย่างเงี้ยค่ะสืบจำเลยอย่างเงี้ยแต่ละคนเราก็นั่งฟังค่ะ ยกเว้นของ

แต่อย่างของคนอื่นเนี่ยออยสามารถนั่งฟังได้เนี่ยค่ะ

ตอนนี้ออกไปข้างนอกแล้วค่ะเดี๋ยว ค่ะ

คุณพ่อคงอยากกอดอยากฟัดน่าดูเลยเนาะ ใช่ค่ะ

ที่เล่าให้พี่ชายลูกป้าเขาฟังว่า
ไปหาป๊าป๊าก็จับมือก็ไม่ได้
ต้องทำมือยกเป็นอย่างนี้ค่ะ

กอดก็ไม่ได้แล้วพี่
ถามว่าแล้วป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊าอยู่
วัดไงวัดป๊าป๊าไม่ให้ออกมา
มีกระจกกั้นเขาบอกอย่างนี้ แล้ว เขาจะได้

คือที่ผ่านมาเขาคุยกันผ่านกระจกตลอดเลยเหรอจ๊
ใช่ค่ะตอนที่เยี่ยมที่เรือนจำ เอ๊ะโทรศัพท์ค่ะ อ่าแล้ว
คุณออยคุณแม่ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้เช้าค่ะ เขาเขามีเปิดเยี่ยม

โทษที่เรือนจำอะค่ะ ให้ให้เหมือนในเนื่องในวันปีใหม่อะค่ะ เปิดให้เยี่ยมอ๋อ

ต้องผ่านกระจกหรือว่าผ่านอะไรอีกไหม?
เหมือนเดิมค่ะเยี่ยมปกติค่ะเยี่ยมปกติเยี่ยมได้แค่สิบห้านาทีวันละหนึ่งรอบรอบหนึ่งสิบห้านาทีค่ะ แล้วพรุ่งนี้ตัวเล็ก

ต้องปล่อยเขานะพ่อลูกเขาเนอะ
ต้องแบ่งแบ่งกันเนอะเอาละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราอะ

คือก็อยากจะรู้ในรายละเอียดของการของการสู้คดีกันเหมือนกันนะคะ
ว่าตกลงเจ้าแม็กซ์ถือว่าหลุดแล้ว
ไม่ต้องห่วงแล้วชั้นอุทธรณ์ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วเลยหรือเปล่า
แล้วก็ยังต้องดำเนินการยังไงต่อไปนะคะ
ยังไงดีใจด้วยอย่างน้อยก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ

ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ค่ะยังไงขอบคุณมาก ค่ะ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เหมือนนั่งอยู่ต่อหน้ากันเนอะ

เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอะไรที่เป็นข้อต่อสู้ที่ทำให้สุดท้ายแล้ว
คุณผู้ชมคะเราคุยกับทนายวรกรพงธนากุล

สวัสดีครับคุณจอมฝัน

อันนี้เป็นไปตามที่คาดไหมคะผลคำพิพากษานะคะ
หวังไว้ว่าจะยกฟ้องขาด

ไม่ได้ยกฟ้องแบบสงสัยนะยกฟ้องแบบขาด
แต่ท่านบอกว่าใครว่ายามันเยอะสามล้านสองแสนเม็ดเนี่ย ก็เลยเอาว่า
เป็นว่ากักขังระหว่างอุทธรณ์
ตอนนี้ประเด็นมันมีสามประเด็นที่มันเชื่อมโยงมาหา
แม็กซ์ตั้งแต่สืบพยานมา ตำรวจกล่าวอ้างว่า
รถแม็กซ์เนี่ยไปขนยาแล้วแม็กซ์เป็นเจ้าของ
แล้วก็มีคนซัดมีจำเลยอยู่สามคน
ซัดทอดว่าแม็กซ์เนี่ย ร่วมขบวนการด้วย ค่ะ
โดยมีการชี้รูปภาพของแม็กซ์และให้การเป็นหลักฐานไว้
ตั้งแต่ชั้นจับกลุ่มสอบสวน ค่ะ นะฮะแล้วก็ อ่า
ให้การว่าแม็กซ์เนี่ยนอนเฝ้ายาในขณะที่ก่อนเข้าจับกลุ่ม
และขณะการเข้าจับกลุ่มแม็กหนีไปก่อน นะฮะ
ทั้งที่ข้อได้จริงแล้วแม็กซ์ไม่ได้เกี่ยวเลยผมก็นำพยานหลักฐาน
เขาหักล้างพยานโจทย์และผมก็ซักค้านพยานโจทย์
จนแตกหมดทุกปาก ค่ะ จนเป็นเหตุให้ศาลเชื่อว่า
แม็กซ์เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะจึงยกฟ้องในวันนี้ ในในส่วนของพยาน
แล้วก็หลักฐานของทางฝั่งฝั่งโจดิฉันเรียกถูกไหม
โจทย์นะนะฝั่งคนที่กล่าวหาแม็กซ์เนี่ยนะคะ
คือตกลงแล้วเนี่ยอะไรเป็นหลักฐานที่แน่นที่สุดที่เอามาใช้ในศาลคะ
ทนายวรกร อ่าเขาก็ยืนยันว่า เขาเบิกความยืนยันนะว่า
ใครว่าเอกสารอะ อ่า ทะเบียนรถที่เป็นชื่อรถเป็นชื่อแม็กซ์ อ่า
รถคันนี้ขนยาใช่ไหม ร่วมกระบวนการขนยา
แล้วก็มีคนซัดทอดในกระบวนการที่คนที่ขนยาด้วยอะ ค่ะ
สามคนซัดทอดว่ายืนยันว่าแม็กซ์ร่วมกระบวนการนี้ด้วยอืม
แล้วนอนเฝ้ายาด้วยนี่แหละสามประเด็นเนี้ย แล้วแล้วจริงจริงเนี่ยนะคะ
ในส่วนของการซัดทอดอะจำเลยจำเลยคนอื่นอื่นเนี่ย
ตกลงให้การในศาลยังยืนยันว่าเป็นแม็กซ์ไหม
มันมีการซัดทอดจริงไหมคะ ไม่พอพอให้การในชั้นศาลเนี่ย
ทุกคนไม่ยืนยันว่าเป็นแม็กซ์ทุกคนบอกว่าไม่รู้จักแม็กซ์ อ่า
เกี่ยวข้องแล้วจริงจริงมันมีเอกสารที่มันเคยเขียนด้วยลายมือ
แล้วก็เคยคือทางจำเลยคนอื่นเนี่ยก็เคยบอกกับเจ้าพนักงานใช่ไหมคะ
ว่าคือแม็กซ์ไม่เกี่ยวแล้วก็เขียนเอกสารออกมาเป็นลายลักษณอักษร
ก็คือว่าแม็กซ์ไม่เกี่ยวถูกไหมคะถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
นั้นได้ใช้ไหมคะทนายวรกร เอกสารตัวเนี้ยนะ
มันมาหลังจากที่มีการสืบพยานโจทย์แล้วอ่า
เพราะช่วงนั้นน่ะอ่าไม่ไม่ไม่ไม่ไอ
อายการเขาไม่ส่งไงช่วงนั้นเขามาส่งหลังจากสืบพยานโจทย์เสร็จแล้วถึงมาส่ง
ตรงนั้นอะ ค่ะทีนี้ตกลงแล้วเนี่ยหลักฐานหรือว่าพยานที่ใช้
ที่ใช้มัดเจ้าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากที่เราเคยมาคุยกัน
ก่อนที่จะก่อนที่จะพิจารณาคดีเลยใช่ไหมคะ
ก็ตำรวจเขายืนยันว่าแม็กซ์อะ ไปนอนเฝ้ายาที่ที่ที่เพิ่มเติมมานะ
แล้วก็นั่งเรือ ออกไปเอายาเขาด้วย นะแล้วก็ มีหลักฐานว่า อ่า
แน็กเนี่ยไปร่วมนอนเฝ้ายาขนยากับเขา ทนายวรกรคะ
ทีนี้เนี่ยจริงแล้วคืออย่างนี้ที่สารยกฟ้องเนี่ย
คือเรียกว่ายกฟ้องโดยไม่ได้มีข้อสงสัยถูกไหม ยกฟ้องขาดแล้วไม่มีข้อสงสัย
ขอสารเชื่อโดยบริสุทธิ์ว่าแม็กซ์ไม่ได้กระทำความผิด ค่ะ
ทีนี้การการที่จะขอประกันตัวถ้านะคะถ้าได้เงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมแล้วก็ทางญาติสามารถหามาได้
คิดว่าการประกันตัวจะยากไหมคะ ไม่ยากไม่ยากอันนี้แหละเพราะว่าเท่าที่เคยเห็นได้ประกันทุกรายนะครับ อืม
เพราะว่าท่านยกฟ้องแล้วเนี่ยเอาไว้ทำไมอะ
ไม่ได้ยกฟ้องไปสงสัยยกฟ้องไปขาดเลยอะ ค่ะเอ๊ะแล้วถ้ามีการอุทธรณ์กันเนี่ย
เจ้าแม็กซ์จะต้องจะต้อง น่าจะอยู่ในรายชื่อที่โดนอุทธรณ์ด้วยป่ะคะ
ก็น่าน่าจะมีส่วนนะเพราะว่าจำเลยไปตั้งเก้า
คนยังไงก็ช่างมันก็ต้องมีจำเลยที่เขาถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้
เขาต้องอุทธรณ์อยู่แล้ว อืม เมื่ออุทธรณ์ปั๊บเนี่ย อ่า
การเขาก็ต้องแก้อุทธรณ์เขาคงจะต้องพ่วงแม็กซ์เข้าไปด้วยอะ
ดูแล้วนะ ยังไงก็ต้องไปจบที่ชั้นศาลอุทธรณ์ ค่ะแต่ทีนี้ค่ะ
ทีนี้สั้นก็คือว่าทนายวรกรคิดว่าถ้าได้เงินประกันตัวมา
คิดว่าน่าจะประกันตัวเจ้าแม็กซ์ออกมาได้ก่อนตอนนี้เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ต้องได้แน่นอนนะเพราะว่าเมื่อสารยกแล้วนะ
มันมันมันคงไม่มีอะไรนะ ที่จะมาเป็นข้อสงสัยไม่ให้ศาล ค่ะ

ขอบคุณทนายวรกรก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนพอฟังคำพิพากษาเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้กลับมากรุงเทพนะคะ
ก็เลยใช้ต่อสายแล้วก็วีดีโอคุยกัน
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ถามตรงลาไปก่อนนะคะ